เหตุการณ์บ้านเราค่ะคือญาติของผู้ตายยังคาใจ
กรณีการเสียชีวิตของหนุ่มอบตวัยสี่สิบปี
ที่นครพนมคือพบเป็นศพเสียชีวิตปริศนา
อยู่ที่ห้องขังบนโรงพักเพราะว่านุ่มอบตคนนี้เนี่ย
แต่ทีนี้คือทางญาติผู้ตายไม่ปักใจเชื่อว่าจะเสียชีวิตเองเพราะว่าจากการชันสูตรสภาพศพเนี่ยเหมือนมีร่องรอยการที่ตับไตเนี่ยฉีกขาดนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ญาติผู้ตายเนี่ยสงสัยอย่างหนึ่งว่าตัวผู้ตายตอนที่ถูกจับเนี่ยผู้ตาย
มีอาการเหมือนช็อกหายใจไม่ออก
แต่ทำไมตำรวจไม่ช่วยชีวิตตำรวจไม่ส่งไปโรงพยาบาล

จนกระทั่งเขาเสียชีวิตในห้องขังนะครับ
ใช่ค่ะแล้วญาติก็บอกว่าจะยังไม่เผาศพนะ
จะรอจนกว่าคดีความนี้จะมีความชัดเจน
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นคดีที่นายวิทยาโสภาวงศ์อายุ สี่สิบ ปี
เป็นพนักงานอบตก้านเหลือที่จังหวัดนครพนมนะคะ
เสียชีวิตปริศนาบนห้องขังของโรงพักที่จังหวัดนครพนมเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งชุดสืบสวนสพหนองเบาะที่อำเภอนาแกเนี่ยก็จับกลุ่มตัวนายวิทยา
เพราะว่านายวิทยาไปนั่งดื่มเหล้าอยู่ในบ้านหลังหนึ่งอยู่กับกลุ่มวัยรุ่น
แล้วก็มีการตรวจค้นกลุ่มวัยรุ่นก็พบยาบ้าสิบเมตร
ทีนี้นายวิทยาก็พลอยติดร่างแหไปด้วย
เลยถูกควบคุมตัวมาสอบสวนที่สพนบ่อนะคะ
แต่ก็ยังไม่ได้ตรวจหายาเสพติดยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหา
นายวิทยามาเสียชีวิตอย่างปริศนา
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนคืนของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา
ทีนี้เรื่องนี้ค่ะญาติยังคงคาใจกับสาเหตุการเสียชีวิต
เพราะว่าผลการชนะสูตรเบื้องต้นออกมา
คือดูตามร่างกายมีรอยฟกช้ำหลายแห่ง
แล้วก็อวัยวะภายในมีบาดแผล
ตับถูกของแข็งกระแทกจนเลือดคั่งตับไตฉีกขาด
ดังนั้นญาติก็เลยเชื่อว่าตัวผู้ตายก็คือนายวิทยาเนี่ย
น่าจะถูกตำรวจทำร้ายร่างกายจนทำให้เสียชีวิตนะคะ
ญาติเชื่อว่ามันเป็นการตายผิดธรรมชาตินะฮะผิดปกตินะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้ชาวบ้านเขาก็เลยออกมาประท้วง
มีการแห่ศพจากบ้านจำปาที่ตำบลก้านเหลืองประมาณร้อยกิโลเมตร
มาร้องทุกข์กับพลตำรวจตรีธนชาติรอดคลองตัน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครพนม
บอกว่าอยากให้ดำเนินคดีกับตำรวจ
ที่จับกลุ่มนายวิทยาทั้งหมดเลย
คือเขามีการไปแจ้งความที่สพนบ่อด้วยไงคะ
แต่ทีนี้พอคดีมันไม่คืบหน้าเนี่ยญาติเขาก็ไม่สบายใจ
เพราะว่าตอนที่มีการมาร้องขอความเป็นธรรม
ถือป้ายแบบนี้คุณผู้ชมนางกระหนกพร
ภรรยาของนายวิทยาเนี่ยพาลูกมาด้วยนะ
ลูกชายคนโตสิบสองปีลูกชายคนเล็กหนึ่งขวบ
ก็มาร้องทุกข์แล้วก็บอกว่าปกติสามีเธอเป็นคนแข็งแรง
ไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรเลยแล้วไม่เชื่อว่าสามีจะหัวใจวายตายเพราะว่าชนะสูตรศพออกมาแล้วก็บอกว่าอวัยวะภายในเนี่ยบอบช้ำแล้วภรรยาบอกด้วย
สามีไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
เรื่องของการดื่มกินมันเป็นเรื่องปกติ

ก็บอกเหมือนกันบอกว่าจะไม่ยอมเผาศพ

แล้วอยากให้ย้ายตำรวจสพนบ่อที่เกี่ยวข้องนี้
ให้หมดเลยอยากให้มีการย้ายตำรวจ
ทีนี้ค่ะเบื้องต้นในส่วนของการประกอบพิธีชาปนกิจศพ
คือญาติเขาก็ยังยืนยันคำเดิมว่ายังไม่กำหนดเรื่องเผา
จะขอเก็บศพเอาไว้ก่อนเพราะว่ากลัวไงคะ
ถ้าเกิดมีการเผาศพไปแล้ว
พยานหลักฐานจะไม่เพียงพอจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ส่วนผลการชนะสูตรโดยละเอียดจะออกมาอีกสามสิบวัน
เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางด้านนายศรีวงศรีชา
ประธานสภาอบตก้านเหลือที่เป็นหัวหน้างานของนายวิทยาผู้ตายเนี่ย
ก็พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดนะ
เพราะว่าหัวหน้างานบอกเลยบอกว่าตัวนายวิทยา
ไม่เคยมีประวัติเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด
ไม่เคยมีพฤติกรรมมั่วสุมต่าง
นี่ทำงานอยู่ในอบตมาเป็นสิบปีแล้ว
นายวิทยาไม่เคยมีประวัติเสื่อมเสีย
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีประวัติเสียหายอะไรเนี่ยอบตไม่มีทาง
ที่จะรับเข้ามาทำงานแน่นอน
ตัวหัวหน้างานก็เชื่อว่าผู้ตายคงไม่ได้เสียชีวิตจากโรคส่วนตัว
แต่อาจจะถูกทำร้ายร่างกาย
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมทางครอบครัวมีการยื่นหนังสือ
เนี่ยนะคะซึ่งก็มีความคืบหน้าในเรื่องนี้ด้วย
เพราะว่าตอนที่ยื่นหนังสือ

มอบหมายให้ประหลัดจังหวัดมารับหนังสือ
แล้วก็มีการแจ้งกับเครือญาติผู้ตายด้วยนะคะ
บอกว่าตอนนี้มีคำสั่งย้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องทั้งแปดนาย
ให้ไปประจำอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรจังหวัดนครพนม
โดยให้ขาดจากตำแหน่งแล้วก็สังกัดเดิมจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง
รวมถึงตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงกรณีถูกกล่าวหา
หากกระทำความผิดทางอาญา
อันนี้เป็นรายงานความคืบหน้า
แล้วก็ภาพที่สะเทือนใจที่นักข่าวของเราได้ภาพมาด้วยนะคะ
คือเขาบอกว่าตอนที่ญาตินายวิทยากำลังคุยกับตำรวจคุยกับฝ่ายปกครองเนี่ย
ภรรยาพาลูกชายวัยขวบเศษไปเกาะลงศพของพ่อ
แล้วหลายคนเห็นภาพก็บอกว่าโอ้โหมันสะเทือนใจ
ถ้าเกิดว่าเป็นคุณลูกเล็กต้องมาเกาะลงศพพ่อ
ที่ไม่มีลมหายใจนอนอยู่ในโรงจะรู้สึกยังไง
เรื่องนี้ตำรวจชุดจับกลุ่มแล้วก็สารวัตรใหญ่ของสพ.